ร้อนสถานจริงๆครับทหารเรือกลางที่เคยแอบอ้างเบื้องสูง
ที่เคยบอกว่ารู้จักลุงตู่รู้จักบิ๊กโจ๊กฮะ
ตอนนี้ถูกเซ็นคำสั่งออกจากราชการโดนไล่ออกเรียบร้อยแล้วครับ

แต่จริง ๆ มีเสียงที่ไม่ได้ปล่อย คือแอบอ้างว่าเป็นองครักษ์ครับ
ของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าและล้นเกล้ารัชกาลที่สิบด้วย
ยังไม่พออ้างว่าใหญ่ใหญ่สุดในประเทศนี้และใกล้ชิดลุงตู่ด้วย

บิ๊กโจ๊กนี่เรียนร่วมรุ่นนักเรียนในร้อยมาด้วยกันเลย
อ้างกลางขนาดนี้ฮะสุดท้ายแล้วนี่คือเรื่องราวที่ร้อนแรงจัดจริงๆ
เพราะว่าไม่ใช่เหตุการณ์นี้ครั้งเดียวยังมีอีกหลายเหตุการณ์
เป็นคนคนเดียวกันสุดท้ายแล้วนาวาเอกอลงกรปลอดดี
ผู้อำนวยการกองอสังหาริมทรัพย์ฐานทัพเรือสัตหีบ

เพราะว่ามีคำสั่งจากกระทรวงกลาโหม สิบสี่ทับสองห้า

ไล่ออกนาวาเอกอลงกรปลอดดี
ออกจากราชการโดยไม่มีเบี้ยหวัดบำเน็ตบำนาน
ไม่มีหมดเลย ยังไม่พอเพราะอะไร ไม่มีอะไรเลย
ถือว่าผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่ว
ร้ายแรง นี่คือการกระทำที่ร้ายแรงเหลือเกิน ครับ
แรงไม่แรงอะขนาดผู้บัญชาการที่สูงไป สองสาม ชั้นน่ะ

เพราะตอนแรกโดนทำลงวินัย

สมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหาร เรือ ท่านเป็นคนสั่งเองและท่านทำลงวินัยตัวเองด้วย สามวัน ผบทรต้องโดนด้วยเลย ค่ะ
หรือแม้กระทั่งทางผู้บัญชาการทหารเรือสัตหีบเองเนี่ย
ท่านก็ต้องทำรงวินัยด้วยเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ
โดนทั้งหมดสี่ข้อกล่าวหาสำหรับนาวาเอกอลงกรณ์
ข้อเก่าหาก็คือดูหมินเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางข่มขืนใจ

พนักงานนี่ใหญ่แล้วนะ นี่ใหญ่กว่าข่มขืนใจเจ้าพนักงานด้วยนะครับครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ศาลมณฑนทหารบกที่สิบสี่มีคำสั่งเรียบร้อย

ตอนนี้อยู่ที่คุกมทบสิบสี่มณฑลทหารบกที่สิบสี่ผัดแรกโดนไปเรียบร้อยแล้วครับ

ความกลางที่เกิดขึ้นเกิดมาจากไม่มีสติ